เหตุการณ์นี้โลกโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากครับ

ขับรถไปชนรถอีกคันจนกระจกมองข้างเขาแตกเสียหาย
เจ้าของรถมาเจออ้าวทำไมรถพังล่ะ
จะขอไปคุยและเคลียร์กับคนก่อเหตุ

บอกว่าคนก่อเหตุเมาแล้วขับ

ไปชนรถคันอื่นที่จอดอยู่ริมทาง

ตามไปถามหาความรับผิดชอบ

ชาวบ้านหรือจะสู้ลูกในพล

เขาเป็นลูกของคนมียศมีตำแหน่งใช่ไหมครับ
นี่นะฮะเพจนี้ก็เลยเอามาแชร์
แล้วก็มีข้อความบอกว่าแบบนี้คือต้องกราบไหมล่ะ
หรือต้องจัดพานพุ่มไปให้หรือเปล่า
ผู้เสียหายครับเดินทางไปแจ้งความครับ
บอกว่าจริงแล้วเขาแค่ต้องการความรับผิดชอบนะ
คือถ้าหากว่าจบได้ก็โอเค
ไม่ได้เรียกร้องอะไรเยอะเลยนี่นะครับ
แต่ปรากฏว่า คือมีการทำร้ายร่างกายเตะเข้าที่หลัง
แล้วทางผู้เสียหายเขาก็ล้ม
พอขึ้นมาปั๊บเกิดเหตุการณ์แบบนี้

เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่โคราชครับ
ล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่คือบรรยากาศที่ผู้เสียหาย
เดินทางไปพบกับตำรวจสพโพกลางครับ
นายมงคลหรือว่าช่างโอครับไปพร้อมกับรถกระบะของเขาเลย
แล้วก็ทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามเพิ่มเติมด้วยนะครับ
เขาโชว์ให้ดูว่ากระบะของเขาร่องรอยการเฉียวชนแผลที่ชัดที่สุด
กระจกมองข้างกระจกมองข้างนี่ครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
เห็นไหมฮะจะเห็นรอยร้าวรอยแตกตรงจุดนั้นเนี่ย
เขาบอกว่าต้องการเอาผิดกับผู้ชายคนนั้นให้เขารับผิดชอบ
นอกจากนี้ยังมีรอยครูดรอยถลอกเกิดขึ้นด้วยครับ
ช่างโอเล่าให้ฟังเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีสอง
มิถุนายนจอดรถเขาจอดรถเพื่อจะแวะกินก๋วยเตี๋ยว
อยู่ริมถนนบายพาสก็จอดเอาไว้ที่ริมทางนะครับ
พอจอดเสร็จปั๊บเดินมาที่รถอ้าว รถโดนเฉียวชนนี่
คู่กรณีอยู่ตรงนั้นแล้วไม่ยอมหยุดรถลงมาดูด้วย
ก็เลยขับตามไปขับตามไปเพื่อจะไปถามความรับผิดชอบ
พอไปถึงปั๊บ ให้สัญญาณกับรถคู่กรณีว่า
จอดข้างทางหน่อยนะเพื่อจะขอคุย
หลังจากนั้นพอคู่กรณีลงมาครับเขาบอกว่าดูสภาพแล้ว
คล้ายว่าเหมือนจะเมาแต่ก็ลองเข้าไปคุยดูก่อน
บอกว่าพี่ชดใช้ให้ผมหน่อยเถอะ รถผมอะพี่ขับเฉียวชนเมื่อกี้เนี้ย
ค่ากระจกเนี่ยค่าซ่อมเนี่ยพันกว่าแล้วนะ
พันห้าได้ไหมล่ะพี่เดี๋ยวผมไปซ่อมไปจัดการ
ถ้าเขายอมจ่ายก็จะจบแค่ตรงนี้
จู่คู่กรณีโวยวายขึ้นมาอ้างตัวเป็นลูกในพลครับ
ก็เลยขอหยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปเอาไว้
นี่ตอนที่เขาอยู่ไกลนะนี่เห็นอยู่ตรงนู้นเลยครับ

เพราะเดี๋ยวนี้มือถือนี่ยิ่งกว่ายันอีกนะฮะ

ไม่หยุดตะโกนด่าอีกด้วย

แล้วเข้ามาเตะเขาโดนเข้าที่หลัง

ก่อนที่จะมาแจ้งตำรวจล่าสุดวันนี้ครับ
ยังไงผมก็ว่าเมาเพราะว่าแบบคุยไม่รู้เรื่องแล้วอะ คือผมคุยยังไงเขาก็แบบ พ่อกูใหญ่ลูกรู้ไหมลูกกูเป็นใคร คือผมไม่รู้หรอกครับว่าลูกเป็นใครแค่ แค่รับผิดชอบแค่นี้ก็คือ
จบ แล้วเห็นเห็นว่าเขาเขาอ้างว่าเขาเป็นลูกในพลอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม ใช่ครับ
แต่ว่าผมก็ไม่ได้ไปสืบสาวแค่ให้เขารับผิดชอบแค่ตรงนี้คือ

ต้องการให้คู่กรณีรับผิดชอบเรื่องของซ่อมรถ
เพราะกระจกเขาคือแหมหักได้หมดเลยครับเนี่ย

มันไม่ควรจะต้องเกิดก็เกิดนะครับ

อาจจะไม่ต้องลุกลามบานปลายก็ได้

และเราติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมครับ ค่ะ